สวัสดีครับรายการเกมต่อชีวิตอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมมาใกล้ครบรอบสองปีแล้วนะครับ
เราคือพื้นที่ที่ให้โอกาสครอบครัวมาแล้วถึง๑๗๐ครอบครัว

โรงเรียนอีกแปดครอบครัวครับ
ซึ่งวันนี้ผมมีเรื่องราวดีของครอบครัวที่ได้ต่อชีวิตไปแล้วมาฝากคุณผู้ชม
เคยลองนับดูบ้างไหมฮะว่าครอบครัวที่ได้เงินแสนไปเนี่ยกี่ครอบครัวแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเฉลยให้ฟังเลยดีกว่า

เยอะมากเลยนะสิบหกบ้านนะฮะบ้านที่ได้เงินแสนกลับไปนะครับผมดีใจด้วยจริงเลยนะครับ
แล้วผมเองก็มีภาพความสุขของครอบครัวที่ได้เงินแสนมาฝากด้วยครับไปชมเลยครับ
สุดที่สุดแล้วครับ
ได้กลับบ้านแน่ อยากมาเกมต่อ
ชีวิตของเราครับเพราะอะไรครับตาเพราะว่าผมอยาก
ก้อนหนึ่งครับ ค้าขายครับตาม
ตลาดนัดเนี่ย คือผมอยากจะกลับไปอยู่บ้านนะครับ อยากอยู่

น้ำตารื้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ได้
พอใจแล้วคือทำเต็มที่แล้ว
ทุกคนช่วยกันเต็มที่ได้แค่นี้ผลก็ภูมิใจแล้วค่ะ
เกิดมายังไม่เคยจับเงินแสนเลยค่ะ

ได้ครับ

ได้ครับ ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาท

หนึ่งแสน
ได้

หนึ่งแสน หนึ่งแสน
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

ลูกแสนลูกแสนลูกแสน

แสนแสนแสนแสนแสนแสนแสน

ถูกครับ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
และถ้าข้อนี้ได้หนึ่งแสนนะเราได้ไปลุ้น
เงินล้านกันด้วยได้หรือไม่ได้
ได้ครับ

อิ่มเอมใจมาก
แล้วหนึ่งในบ้านนั้นที่ผมประทับใจมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ก็คือบ้านของย่าเวียนจากจังหวัดพิจิตร
คุณย่าเวียนเนี่ยนะได้เงินทุนไปต่อชีวิตนะครับหนึ่งแสนบาท
ผมเลยไปเยี่ยมย่าเวียนถึงบ้าน
แล้วก็นำภาพความสุขของย่าเวียนเนี่ยและครอบครัวนะฮะ
มาฝากคุณผู้ชมด้วยครับไปดูเลยครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอทัพค้อนะ
จะมาหาย่าเวียนเขาบอกว่าย่าเวียนเนี่ยหลังจากออกรายการเราแล้วเนี่ยนะครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ของย่าและครอบครัวเนี่ยดีขึ้น
เพราะฉะนั้นเรามาตามดูชีวิตของย่าเวียนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
แต่ตามหาอยู่ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนอ๋อมีคนมาพอดีเลย
พี่สาว พี่สาวครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีค่ะ
พี่พี่สาวครับ รู้จักคุณย่าเวียนไหมครับ รู้จักเหรอครับ
พาน้องเอไปบ้านย่าเวียนหน่อยได้ไหมครับพี่ได้นะครับ
ไปถ้าอย่างนั้นเราไปด้วยกันเลยนะฮะ
ถีบสิครับพี่ ไปเลยครับ
ไปตามหาย่าเวียนกันครับคุณผู้ชม ใกล้จะถึงยังครับพี่
บ้านยายเวียนอยู่ตรงไหนครับ ทางนี้เหรอครับ โอ้ ตรงนี้ ใช่
ถ้าอย่างนี้พอแล้วเดี๋ยวเดินไปเองก็ได้
ขอบคุณมากนะครับพี่สาวที่มาส่งตั้งครึ่งทางขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ไปดีกว่า ยาย บ้านย่าเวียนอยู่ไหนอะ? สวัสดีครับ
ว้าวคุณเอชยา มา เลย มาแล้ว ว้าย เดี๋ยว ตายแล้ว เฮ้ย
ดีใจจังเลย ดีใจจัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ผมอะนึกว่าสาวน้อยที่ไหนมานั่งอยู่
เดี๋ยวทำอะไรอยู่เนี่ย เลื่อยไม้
พื้นฐาน เอ้าก็ไปทำไป เลื่อยทำไม
ขายเห็นไหมนะตั้งอยู่นั่นน่ะ ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมันหมดเงินน่ะต้องหาไว้
นี่ เออนั่นเห็นไหมน่ะสอบละร้อย

เดี๋ยวนี้เขายังไม่ได้ให้เลย คิดถึงมาก คิดถึงจัง
แล้วย่าต้องเอาถ่านนี้ไปไหนเอาไม้ไปไหนเนี่ย เอาเผา
ก็เดี๋ยวก็เลื่อยตรงเนี้ยเหรอ นี่คุณผู้ชมและเป็นผู้หญิงนะ
จริงๆนะกำลังดีดี
เดี๋ยวทำสิ ใช่ไหมย่าอย่างงี้ป่ะ ใช่ไหม จ้า จ้า หืม โอ้ย กว่าจะได้แต่ละท่อนแต่ละอัน

โน่นน่ะเดินมานู่นน่ะเดินมา
อาโป แม่ พี่ทวีสวัสดีครับ

พี่ทวียังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

แล้วตอนนี้ล่ะครับบอกหน่อย
ว่าทำไมพี่ถึงได้แบบว่า

เพราะว่ามันมีเวลาเวลาพักผ่อนเวลารักษาครับ

นะครับ ตอนนี้ไปออกรายการมันก็ อืม

เพราะว่าด้วยด้วยเบาหวานใช่ไหมครับพี่

ฉีดยาที่ตาถอดแว่นไม่ได้ครับ

พี่มั่นใจไหมว่าพี่จะกลับมาดีขึ้นดีขึ้น

เนี่ยนะเราเนี่ยสงสัยซัดกาแฟไปแล้วสิเช้าเนี่ย
ซัดกาแฟไปแล้ว แน่ พอเท่า นี้เลยร้อยกว่าเลยมีตังค์

ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอาหารการกิน

ตอนนี้นะอ้วนขึ้นมาหน่อยแล้ว
ตอนที่ไปรายการเราคุณผู้ชม

มีอะไรที่มันเปลี่ยนขึ้นไปในทางที่ที่ดีบ้าง
อย่างเช่นก็อาหารการกิน

หาซื้อกับข้าวเงินทองก็ไม่มี

ไม่เอาละมันไม่ถูกใจ เดี๋ยววันหลังจะซื้อ บอกว่าหมูหมากาไก่
ก็ไม่มีขายดิบขายดีไม่เหลืออะไรจักอย่างเลยปู่ก็เชื่อ
ว่าหมูหมดแต่ไม่หมดหรอกโกหกเขาไม่มีเงินซื้อ แต่มีแต่ด้วย
บอกว่ากินก็พอพอรู้รสชาติแล้วก็เอาพักๆก่อน เพื่อที่จะเก็บเงินไว้อีก เพราะอะไรอะปู่ ครับ ก็ก็กลัวกันหมดครับ กลัวเงินหมด
เวลาที่มันไม่มีจริงเรารู้แล้วเนอะว่ามันเป็นยังไง

ผมเชื่อนะ ว่าครอบครัว นี้ใช้เงินเป็น อ่า มี
ย่า วันนั้นเราได้เท่าไหร่ที่ไปเกมต่อชีวิตนะครับ

ถามหน่อยว่าย่าเอาเงินนี้มาต่อชีวิตตรงส่วนไหนบ้าง
ต่อเติมหมดทุกอย่างเลย อย่างเช่น
ซื้อหมูต่อชีวิตไปข้างหน้า ออกลูกจะได้มีขายลูกหมู ใจนึก สองซื้อค่ วายตัวเมียตัวผู้คู่กัน เอาไว้ให้ปู่แสนหนึ่งส่วนตัวไม่ให้ออกมาเผื่อปู่เป็นไรอย่าทำ ซื้อหมูมาเลี้ยง เหรอนี ได้คู่เลยเหรอ
ผู้ชม เห็นแล้วชื่นใจไหม
ที่เราน้ำตาลื้นขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยอะ
เรารู้เลยว่าปู่กับย่า ใช้เงินเป็น
แล้วก็พยายามที่ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเลย
ตอนนี้ย่าก็เลยแบบใช้ใช้เงินอย่างประหยัดจริงนะคะคุณผู้ชม
ที่ได้จากรายการเรามาหนึ่งแสนบาทเนี่ย
แล้วก็ได้จากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมาเนี่ย
มาต่อยอดต่ออาชีพให้กับเขา
คนที่ที่ช่วยย่ากับปู่ผมมาในวันนี้นะครับ
ผมขอให้ในส่งผลบุญที่ช่วยกันมาเนี่ย
ให้ครอบครัวของท่านมีกินมีใช้แล้วก็อยู่ดีกินดีนะครับ
ย่า พาหนูชมบ้านหน่อยได้ไหมหนูอยากเห็นจังเลยว่าฮะ ได้
เอาทั้งที่เรายืนอยู่นี่เลยตอนแรกเลยมันเป็นพื้นอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
พื้นดินธรรมดา มันก็เป็นพื้นดินธรรมดา
แล้วตอนนี้เราก็มาโบกปูน นะครับอันนี้โบกหยาบๆเองนะครับโบกปูน
คุณผู้ชมก็ยังไม่ได้ขัดมันไม่ได้ใดทั้งสิ้น
ย่านี่คือห้องใคร ห้องน้องแมน ขออนุญาตนะขออนุญาตนะคุณผู้ชมเข้ามาเลยห้องน้องแมน จ้า จ้า
นี่ห้องน้องแมนทำซะดิบดีเลยเมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไรย่า
เป็นดินธรรมดาเป็นโต๊ะไม้ผูก
ภาพที่ว่านั่งกินข้าวกันก็กินกันตรงนี้นะ

และนี่ก็เป็นห้องของเขาเลยเขาชอบไหม

แต่ยัง ไม่ได้ติดพัดลมให้ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ เขา
ใช่เดี๋ยวถ้ามีพัดลมสักหน่อย นะน่าจะอยู่ได้ จ้า
ในฐานะที่ย่าไปแล้วเนี่ยแล้วกลับมาแล้วเนี่ย
ย่าเคยคิดไหมว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้น?
ไม่มีไม่ได้คิดเลยพอได้เงินมาดีใจ
หลานลามโซมาสามสี่ปีแล้ว อยากปล่อยทีเนี้ย
เวลาที่เขาอยู่ในนี้ก็ไม่ต้องล่ามโซ่แล้ว

แล้วก็มันเป็นห้องที่กว้างมากนะคุณผู้ชม
ว่างนะครับพอที่น้องแมนเนี่ยจะทำกิจกรรมหรือว่า
เขาเบื่อเขาก็จะเดินเล่นอะไรของเขาอยู่ใน นี้ได้ นะครับ ใช่ อ่า

แมน ห้องเรามีแล้วเนี่ยชอบไหมลูก

นี่มันก็ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย
นะครับย่าอยากให้กำลังใจอะไร
และอยากให้พรอะไรกับลูกหลาน

อย่าท้อถอยทำทุกอย่าง
ในครอบครัวของเราจะได้มีความสุข

ยิ้มมั่งด่ากันมั่งหัวเราะกันมั่ง
สาธุขอให้มีความสุขทุกคน

ขอบคุณท่านผู้ใจบุญที่

สาธุครอบครัวที่อุดหนุนย่าเวียน

ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี

เงินให้ไหลมาเทมานะ

มาเยี่ยมเยี่ยนครอบครัวของย่าเวียนนะครับ
จากจังหวัดพิจิตรทัพคล้อนี่นะคะ

ครอบครัวของย่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น

คุณผู้ชมที่ดูรายการเกมต่อชีวิตของเราด้วย
ย่ามีความสุขกันนะ

ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวนะครับ
โดยเฉพาะปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ
ขอให้ครอบครัวของย่ามีแต่สิ่งดีเข้ามา

อย่าเพิ่งทิ้งครอบครัวของย่าเวียนนะ

พอที่อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ

เนาะ

กลับมาแล้วคิดถึงย่าเลยอะจริงแล้วทั้งคุณย่าคุณปู่นะครับแล้วก็ใน
ครอบครัวให้การต้อนรับเป็นอย่างดีจริงๆคุณผู้ชมครับไม่ได้มีแค่บ้านย่าเวียนนะฮะที่มีชีวิตที่ดีขึ้นยังมีอีกหลายครอบครัวมากเลยนะฮะที่การมาร่วมรายการของเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตใหม่หลายคนออกจากวงจรหนี้ได้หลายคนได้กำลังใจล้นเหลือจนลุกขึ้นสู้ชีวิตต่อไปได้นะฮะผมก็ยังมีภาพ
ความสุขจากครอบครัวที่เคยมาร่วมรายการของเราเอามาทำเป็นมิวสิกวีดีโอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชื่นใจไปพร้อมๆกันอีกด้วยครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ชีวิตผมตอนเนี้ยมีผู้หญิงที่ผมรักอยู่สี่คนหนึ่งก็คือเมียผมแล้วก็ลูกผมหลานอีกสองคนผมจะต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดถึงผมจะลำบากลำบนแค่ไหนผมก็ยอมผมจะต้องหาเงินมาเลี้ยงพวกเขาให้อย่างดีที่สุด
ความจน งานวันไม่เคยท้อ
ไม่กี่ฝน เราคงได้ มีกิน
ที่ผ่านมานั้นคืนวันแสนอบอุ่น
ถึงแม้จะนอนหนุนได้เพียงหมอนขึ้นรา
เสื้อผ้าเก่าซ้ำๆไม่มีแหวนนาฬิกา
ไม่เคยหมดศรัทธายังซึ้ง เหมือนเดิม
อย่าเพิ่งท้อนะ อย่าเพิ่งท้อ
แค่เธอเดินต่อ ตรงไปถึงจุดหมาย
ย อย่าท้อใจ

เธอทำได้ ไม่เป็นไร
ฉันรอ

แม้ต้องใช้เว
หลังจากที่พ่อนพได้ออกรายการ

แม่ก็มีรายได้เสริมมาบ้าง

ขอขอบคุณท่านผู้มีน้ำใจ

ตอนนี้หนี้สินที่ผมมีนั้นผมก็ได้ใช้หนี้เขาหมดแล้ว
เงินที่ทุกท่านได้มอบให้ผมมานั้น
ผมก็ได้นำมาเพื่อลงทุนในการค้าขาย

วันนี้นะครับผมก็มีภาพความสุขของนักเรียน
หลังจากที่ได้รับรางวัลแล้ว